ถามชาวปากท่อจังหวัดราชบุรีกันหน่อยดีกว่าว่าเคยได้ยินชื่อแก๊งพรีเมียมไหมคะ?

แก๊งพรีเมียมแก๊งนี้เนี่ยไม่ได้มีเยอะนะ

เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นลูกตำรวจ

ถึงขั้นถือมีดถือไม้

กๆสามวันติดแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายเสื้อฟ้าค่ะ

ผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยเห็นไหมล้มลุกคลุกคลาน
ถดตัวทั้งถอยตัววิ่งหนีตาย
เพราะถูกสามคนไล่เอาอาวุธทำร้าย

คือเพื่อนพนักงานของผู้ชายที่ถูกทำร้ายค่ะ
คือทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเสื้อฟ้าที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ย
เป็นพนักงานขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่ริมถนนสายปากท่อสมุทรสงครามที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
คลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้สิบกุมภาพันธ์นะคะ
ตำรวจสพปากท่อเนี่ยคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วทั้งสามคนเลย
อายุไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะ
มีคณินอายุยี่สิบสี่ปีนพัฒน์ยี่สิบหกปี
คนที่เป็นพี่น้องกันและเป็นลูกชายของตำรวจในสพปากท่อจริง

ส่วนอีกคนนึงคือนัทพลนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
นพัฒน์กับนัทพลเนี่ยเป็นอดีตพนักงานร้านนี้ด้วย
ครับ สามคนนี้เรียกตัวเองว่าแก๊งพรีเมียม
มีประวัติก่อเหตุทะเลาวิวาสในพื้นที่หลายครั้งแล้ว
เหตุการณ์ครั้งนี้มีพนักงานได้รับบาดเจ็บไปสองคน
รถเก๋งเสียหายสองคันมอเตอร์ไซค์เสียหายอีกสองคันนะคะ
สอบถามพนักงานหลายคนที่อยู่ที่ร้านเนี่ยเขาเล่าด้วยอาการตื่นตระหนกเลยบอกว่า

มันเกิดแบบนี้ติดต่อกันมาสามวันแล้วตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์

ในสามคนที่ถูกจับเคยเป็นพนักงานที่ร้าน
แต่ถูกให้ออกไปคือนัทพลกับนพัฒน์เคยทำงานที่ร้านนี้
แต่โดนให้ออกเพราะมีเรื่องทะเลาวิวาส
เหมือนเอาเพื่อนเข้ามาทะเลาะกันในร้านนะคะ
ทางเจ้าของเขาเลยให้ออกเพราะว่ามันก็กังวลเรื่องความปลอดภัย

เย็นแปดกุมภาพันธ์นพัฒน์กับนัทพล
น้องชายก็คือคณิน

แล้วถือมีดวิ่งไล่ทำร้ายพนักงานชายที่ไม่ได้มีเรื่องกันเลยค่ะ
ทุกคนวิ่งหนีตายกันแบบกระเจิดกระเจิงนะคะ
แล้วเขาก็ประกาศกล้าวหน้าร้านเลยบอกว่า

ซึ่งร้านแจ้งความเอาไว้ที่สพปากท่อแล้ว

มาอีกจับมือกันมาสามคน

โดนฟันแขนซ้ายจนเอ็นขาดนะคะ

เพราะมันบางเคสต่อได้บางเคสต่อไม่ได้

อย่าทำเขาเนี่ยดูดูเอาเก้าอี้จะฟาดเขา

ดูเนี่ยเงื้อมีดฟันอย่างนี้ฟันอย่างนี้
โอ้โห จนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้

ไล่ทำร้ายพนักงานชายในร้านจนตำ
วจเนี่ยรวบตัวได้สามคน สอบถามพนักงานร้านที่โดนไล่ทำร้ายเขาบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเขานั่งกินข้าวอยู่หลังร้านพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคน
อยู่แก๊งนี้พาพวกกันมาสิบกว่าคนปีนประตูด้านหลังเข้ามา
แล้วก็ไล่ทำร้ายดะเลยค่ะทุกคนก็วิ่งหนีตายกัน
เขาวิ่งออกมาหน้าร้านแต่ถูกตามมาทัน
แล้วก็ไล่ตีจนได้รับบาดเจ็บทั้งแขนและขา
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องโกรธเครื่องอะไรมาก่อนเลยนะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่คนร้ายทำงานอยู่ที่ร้านอะ
ก็ทำงานร่วมกันดีด้วยซ้ำอะ
ก็งงเหมือนกันว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นมา
ถึงได้มาไล่ทำร้ายคนอื่นแบบไม่ไว้หน้าแบบนี้เลย

ใช่ คือมันทานว่าพวกผมจะไปทำมัน

เหตุที่เขาเข้ามาฟันเราไม่รู้เลย เขามีเรื่องกันมาก่อนด้านนอก
เรื่องกันเองแต่เขาเคยทำงานที่นี่นะตอนนั้นเขาเป็นพนักงานที่นี่แล้วเขาก็ชวนกันมาทะเลาะหลังร้าน
เสร็จแล้วเขาก็มากล่าวหาว่าพนักงานในร้านจะทำร้ายเขาเพราะว่าเขาทะเลาะกันเองเขาน่าจะ เล่นเยอะนะคะ
อืมเขาก็เลยคิดเองเออเองเออ
แล้ววันที่สองเขาก็มาอีกเอามีดมาไล่ฟันเอาไม้มาไล่ตี
วันที่สองคือวันพุธค่ะพี่เหตุเกิดเย็นวันอังคาร อ่า แล้ววันพุธ
เขาก็มีดมาไล่ฟันเอาไม้มาไล่ฟันรถพนักงาน พอมาเมื่อวานเขาถือมีดเข้ามาตามล่าฟันพนักงานผู้ชายในร้าน

แต่เมื่อวานมีผู้ชายคนเดียวแต่เขาพูดว่าเขาจะทำผู้ชายในร้านทุกคน
ซึ่งหนูบอกกับคุณตำรวจแล้วว่าหนูไม่รู้สึกไม่ปลอดภัย
คุณพี่ตำรวจบอกว่าต้องต้องรบกวนให้ดูแลตัวเอง
หนูก็ดูแลตัวเองนะพี่เพราะว่าเมื่อวานเขาเข้าหลังร้าน
หนูก็เอารถไปจอดตรงประตูหลังร้านเพื่อไม่ให้เปิดเข้าได้
แต่หน้าร้านหนูไม่สามารถปิดได้ หนูก็ต้องดูแลตัวเอง save ตัวเองเนาะอันนี้หนู save เต็มที่แล้วแต่เหตุการณ์วันนี้มันเกินที่หนูจะ save แล้ว เธอเป็นผู้หญิงอะ เธอก็ save เท่าที่ทำได้ค่ะแต่คุณ ครับ
เห็นมีดในมือเขาไหมอะ ยาวขนาดนั้นน่ะ คือต้องใส่อะไรถึงจะ save ได้อะคะชุดไอรอนแมนนะคะพอจะ save ได้ อะพนักงานสอบสวนแจ้งสี่ข้อหากับทั้งสามคนนะคะร่วมกันพยายามฆ่าร่วม โอ้โหยาวเลยนะ
ช้กำลังประทุษร้ายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
รวมถึงร่วมกันพาอาวุธติดตัวเข้าไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
วันนี้คุมตัวผู้ก่อเหตุสองคนฝากขังศาลจังหวัดแล้ว
ส่วนลูกชายตำรวจอีกคนที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันเนี่ย

ก็โดนอายัดตัวไว้สอบสวนดำเนินคดี
และจะมีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยนะคะ
สงสารแม่เหมือนกันนะคะแม่เป็นตำรวจ

ดูสิต้องมาเป็นธุระเป็นเดือดเป็นร้อนแทนลูกอย่างนี้ค่ะ